มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะเขาโพสต์ภาพแล้วก็โพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้ค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์ ทั้งทั้งที่มันเป็นวันมาฆบูชาวันพระใหญ่
แต่มีคนขับรถที่เป็นรถสีส้มอะค่ะครับสายสามสี่
แล้วก็กระเป๋ารถคันนี้เป็นรถมินิบัสเนี่ยนะคะสูบบุหรี่บนรถอืม
แล้วกระเป๋าก็ใส่กางเกงขาสั้นด้วยอ่าแล้วก็แวะปั๊ม
ทั้งที่มีผู้โดยสารอยู่บนรถนะ ซื้อเบียร์
แล้วก็เอามาดื่มกันบนรถเธอก็บอกวันมาครับบูชา
แล้วคุณแวะซื้อเบียร์ได้ด้วยเหรอ คือซึ่งปกติในปั๊มน้ำมันเนี่ย
ไม่ว่าจะวันไหนเขาก็ไม่ขายเหล้าขายเบียร์อะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ให้เป็นร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มอย่างนี้เขาไม่ขายนะ
เพราะเขาไม่อยากให้คนขับรถอะดื่มเหล้าไงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไง
แต่ถ้าเป็นมาคบูชาวันพระใหญ่อย่างนี้อันนี้ที่ไหนก็ขายไม่ได้
ถูกต้องก็เลยโพสต์โพสต์ถามว่ามันได้ด้วยเหรอ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการแต่งกายบนรถด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ
หรือเห็นเป็นวันหยุดราชการเลยแต่งกายแบบนี้เหรอ ไม่เกี่ยวสิ
คือเหมือนกับว่ามีผู้โดยสารเป็นผู้หญิงสองคนเขาดื่มเบียร์บนรถ
ครับแล้วไปไปมามาเอาคนขับกับกระเป๋าก็ดื่มไปด้วย

เราก็เลยให้ทีมข่าวสอบถามไปที่เจ้าของโพสต์นะคะเธอเล่าให้ฟังว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยขึ้นรถเมย์จากหน้าโรงพยาบาลภูมิพล
ไปลงท่ารถฟิลเจอร์พาร์ครังสิตช่วงที่รถเมคันนี้แวะเข้าปั๊ม
ตอนแรกก็คิดว่าอ๋อคงเติมน้ำมันแต่กลับไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล
กลับขึ้นรถมาค่ะซื้อได้ยังไงก็ไม่รู้อันนี้แปลกใจจริง
เวลานั้นประมาณห้าโมงเย็นนะคะเธอก็ไม่ได้มองหรอกนะว่าลงไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วไปซื้อตรงไหน
เห็นแค่ตอนถือขึ้นมาแล้วครับผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าอ้าว
คนขับดื่มด้วยเหรอ คนโพสต์คนนี้เขาบอกว่า
เอาจริงก็คือไม่แน่ใจว่าคนขับดื่มด้วยหรือเปล่าแต่อาจจะดื่มก่อนที่เธอจะขึ้นรถเพราะรถเมคันนี้ขับแบบปาดไปปาดมาอะไรแบบนี้ค่ะ
คือไม่เห็นจังหวะว่าเออคนขับยกกระป๋องขึ้นมาดื่มอะนะไม่เห็นจังหวะแบบนั้นก็เลยไม่แน่ใจตอบได้ไม่เต็มปาก แต่การแต่งกายของกระเป๋าเนี่ยค่ะ
ใส่กางเกงขาสั้นจริงใส่รองเท้าแตะจริงอันนี้เห็นแบบชัดแบบนี้เลย
แล้วก็มีผู้หญิงสองคนหนึ่งในนั้นถือขวดเบียร์
คาดว่าน่าจะรู้จักกับกระเป๋าหรือคนขับถึงกล้าทำแบบนี้
เธอก็บอกว่าหลังจากเจอพฤติกรรมแบบนี้นะไม่กล้าแล้วไม่กล้าขึ้นรถเมมินิบัสสายนี้แล้ว
สายสามสี่สีส้มเนี่ยเข็ดเลยกลัวอืมอ่าร ถเมษายสามสี่นี้วิ่งรังสิตหัวลำโพง
นะฮะอ่าล่าสุดนะครับทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะฮะ
เป็นผู้แทนบริษัทเกลียวเวิลด์จำกัด เป็นผู้ประกอบการรถมินิบัสสายสามสี่
พร้อมกับนายชูชาติดิหลกลาบพนักงานขับรถคันเกิดเหตุในวันเกิดเหตุ
มาสอบถามข้อเท็จจริงแล้วนะครับนายชูชาติบอกว่ายอมรับผิด
ที่อนุญาตให้เพื่อนมาดื่มเบียร์บนรถ
ส่วนบริษัทก็มีความผิดที่ไม่กำกับดูแลพนักงานในสังกัด
ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของขอสมก
จึงลงโทษปรับผู้ประกอบการเป็นเงิน ห้าพัน บาท
พร้อมกับพักการเดินรถเป็นเวลาเจ็ดวัน
คือตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ค่ะ
แล้วก็สั่งงดการปฏิบัติงานของนางสาวมณัฐปั่นแก้วสุริน
พนักงานเก็บค่าโดยสารเป็นเวลาเจ็ดวัน
คนที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยเนี่ยนะครับ
ปรับพนักงานขับรถมินิบัส คันเกิดเหตุเป็นเงิน ห้าพัน บาท
และบริษัทได้ห้ามไม่ให้นายชูชาติ
มาปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานขับรถอีกต่อไป
ให้เพื่อนมากินเบียร์บนรถค่ะลงแวะซื้อด้วย
โอ้โหกรมการขนส่งทางบกก็เลยบอกว่าตรวจสอบข้อที่จริงอยู่นะคะ
พบว่าคนขับเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาสูบบุหรี่จริง
แต่ไม่ได้ดื่มเบียร์ แล้วก็ยอมรับว่าได้พาพนักงานเก็บค่าโดยสาร
จอดซื้อเบียร์ระหว่างเติมก๊าซจริง
ก็ได้ลงโทษพนักงานขับรถฐานความผิดสูบบุหรี่ขณะปฏิบัติหน้าที่
และละทิ้งหน้าที่โดยไม่มีเหตุอันควรอันนี้ปรับเงินนะคะ ห้าพันบาท
พักใช้ใบอนุญาตหนึ่งเดือน
ส่วนพนักงานเก็บค่าโดยสารเขาก็จะมาให้ถ้อยคำ

อันนี้ในส่วนของบทลงโทษของกรมการขนส่งทางบกนะคะ

แต่พนักงานขับรถเขาก็ รับครึ่งหนึ่ง
สูบบุหรี่แต่ไม่ได้ดื่มเบียร์